คุณผู้ชมครับจากการเรื่องของเรียนออนไลน์
ที่เริ่มให้เด็กนั้นเริ่มเรียนกันตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมา

เรื่องของไม่มีทีวีไม่มีคอมพิวเตอร์ไม่มีเน็ต
แต่มันมีภาพน่ารักเกิดขึ้น
ทำให้คนในบ้านได้ทำอะไรร่วมกัน
เด็กคนนี้อายุสี่ขวบอนุบาลสอง

ทีวีก็อยู่ข้างเตียงของคุณตาทวดอายุเก้าสิบ
สุดท้ายเป็นภาพน่ารักที่คุณตาทวดเนี่ยเรียนกับหลาน

แล้วก็นั่งตบมือกันตามจังหวะที่คุณครูสอน
กลายเป็นภาพน่ารักเกิดขึ้นไปชมภาพครับ
แต่ถ้าคุณอยากได้จังหวะเร็วคุณก็ต้องตบ
คุณครูอยากช้ากว่านี้ค่ะทำได้ไหม ทำช้ากว่านี้ได้ไหมคะ

เออสรุปคุณตาคือเรียนด้วย
คุณตาก็นั่งตบมือครูสอนคุณตาก็ตบไป
หลานก็ตบเหรนก็ตบไปอะไรแบบนี้นะ

ก็มีคนถ่ายไว้คนในครอบครัวเขาแหละครับ
แล้วก็โพสต์เป็นคลิปขณะที่คุณตาทวดอายุเก้าสิบปี
แล้วก็สอนให้เหรนปรบมือตามไปด้วยที่ครูสอนนะ
คนที่ถ่ายก็น่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่เขาแหละครับแล้วก็ไปเผยแพร่ในสังคมออนไลน์
ให้เห็นความน่ารักของคุณตาทวดกับเหรนคู่นี้นะฮะ
นักข่าวของเราเห็นคลิปนี้ก็ต้องไปถามกันหน่อยว่าเป็นใครยังไงมาจากไหน
คุณตาทวดกับเหรนคู่นี้เนี่ยนะฮะคุณตาชื่อว่าคุณตาแก้วสุโขอายุเก้าสิบ
ส่วนเหรนเนี่ยชื่อว่าเด็กชายชัยวรรณอารามโรธนะฮะ
อายุสี่ขวบนะเรียนชั้นอนุบาลสอง
เขาอยู่กันที่ตำบลไผ่ลิงอำเภอพระนครศรีอายุทยาจังหวัดพระนครศรีอายุทยา
คุณตานะคุณตาเขาบอกว่าคุณตาเนี่ยเป็นอดีตครูใหญ่โรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอบางบาน นะฮะ
หลานสาวเนี่ยเปิดโทรทัศน์ให้เหรนอายุสี่ขวบเรียนผ่านดาวเทียมนะฮะ
ในภาพคุณครูก็ให้ปรบมือเต้นตามจังหวะเพลงนะ
แต่เหรนเนี่ยไม่มีคู่คุณตาก็บอกมาเดี๋ยวตาเป็นคู่ให้
เป็นคลิปที่นักข่าวเนี่ยตามไปถ่ายนะฮะหลานสาวก็เลยหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายคลิปแล้วก็เอาไปลงในกลุ่มไลน์ของผู้ปกครอง
แล้วก็มีคนเอาคลิปนี้ไปแชร์ต่อในเฟซบุ๊คโอ้โหคนเห็นแล้วก็ยิ้มแก้มปริเลย
น่ารักดีเหมือนกันนะฮะอีกหนึ่งคลิปอีกหนึ่งเหตุการณ์น่ารักไม่แพ้กัน
คุณผู้ชมนะที่จังหวัดนครราชศรีมาดูคลิปกันก่อนเลย
ถ่ายคลิป ถ่ายวิดีโอได้นี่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
ใครอะสวัสดีครับหรือยัง สวัสดีครับ สวัสดีครับ ใครอยู่บ้าน ฮะ โอ้น่าเอ็นดูคุณผู้ชมภาพที่เห็นเนี่ย
น้องนัทเด็กชายนัทวิ่งขึ้นเขามานะ รองเท้าก็ไม่ใส่ครับ
น้องนัทคนนี้เขาเรียนชั้นอนุบาลสองเหมือนกัน
วิ่งขึ้นเขามามาต้อนรับคุณครูสาวสองคนที่เขาเดินทางไปหาด้วยความดีใจ
หอบแอบเหนื่อยเหมือนกันเพราะว่าไม่ได้เจอครูมานานช่วงปิดเทอม
แล้วก็ต้องเลื่อนการเปิดเทอมช่วงโควิดนะฮะคุณครูก็เลยเดินทางไปหา
คุณครูวรรณภาศรีเกาะและแล้วก็คุณครูชุดาพรวังทศรนะฮะ
เป็นครูชั้นอนุบาลสองโรงเรียนบ้านเขาแก้วนะฮะ
ที่ตำบลวังกระทะอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมา
แล้วก็ถ่ายคลิปนี้ลงในโซเชียลเขาบอกว่าเขาไปเยี่ยมลูกศิษย์นะฮะ
ตามไปถึงบ้านของน้องนัทเลยนะเขาอยู่ที่เชิงเขา
ซึ่งเป็นพื้นที่ห่างไกลจากชาวบ้านชาวช่องเขา
ที่ไปเนี่ยเอานมกล่องไปให้เป็นนมโรงเรียน
แล้วก็เอาแบบฝึกหัดไปส่งให้น้องได้ทำที่บ้านนะฮะ
ทันทีที่น้องนัทเห็นคุณครูตั้งแต่ไกลนะรีบวิ่งลงเท้าเปล่ามาครับ
ด้วยความดีใจขึ้นเขามาหอบเหนื่อยเล็กน้อยนะฮะ
พอเอาคลิปนี้โพสต์ไปโอ้โหคนในโซเชียลก็ชื่นชมมากเลย
นะแต่ภาพที่เห็นเนี่ยมันแฝงความน่าสงสารอยู่นะคุณผู้ชม
เพราะว่าจากที่สังเกตบ้านน้องอยู่ไกลมาก
นะภาพนี้พอเผยแพร่ไปตำรวจของทางหลวงโคราช
ชมรมจิตอาสาฮักเขาใหญ่พอเห็นคลิปนี้
เดินทางไปพบน้องที่บ้านพบว่าเป็นบ้านเก่าเนี่ย
ในภาพนี้นะอยู่บนเนินดินบนเขาเนี่ย
ยังชีพมอบสิ่งของให้เป็นสร้างกำลังใจให้กับครอบครัวของ
เด็กชายนัทหรือว่าน้องนัทไปในตัวด้วย
นะครับนะฮะก็เกิดภาพน่ารักเกิดขึ้นจากเรื่องของการเรียนออนไลน์นะครับ